จากได้ทำความรู้จักกับพี่บีเจ้าของร้านสองบัณฑิตกันไปแล้ว ก่อนจะไปชิมก๋วยเตี๋ยวแสนอร่อย เราตามคุณน็อตไปถามคนเมืองพัทยากันดีกว่าว่า เขาปลื้มร้านนี้กันขนาด

สวัสดีครับพี่พี่ครับสวัสดีครับรบรบกวนนั่งด้วยได้ไหมเนี่ย ได้ค่ะ
นั่งได้ไหมห่วงไหมไม่ห่วงนะ

เกี้ยวปลาน้ำเหมือนกันใช่ไหมครับผม

แต่ยังไม่มีลูก ตั้งแต่ยังไม่มีลูกตอนนี้ลูกกี่ขวบแล้ว

นุ่มอร่อยนะแล้วพี่อะชอบอะไรของร้านนี้
พี่ชอบทานเส้นใหญ่เกี๊ยวปลา

ลูกชิ้นเขาก็อร่อยนะลูกชิ้นเขาจะเหนียวเหนียวนุ่ม

เรียกว่าเป็นแฟนพันธ์แท้ก๋วยเตี๋ยวสองบัณฑิตจริงเลยนะคะเนี่ย
เอาเป็นว่าปลื้มอกปลื้มใจกับการตอบรับอย่างดีของชาวพัทยากันไปแล้ว
ตอนนี้ถึงเวลาสำคัญที่เราจะได้เรียนรู้ว่าก๋วยเตี๋ยวของที่นี่จะอร่อยขนาดไหน
อย่ารอช้าตามคุณน็อตไปชิมพร้อมกันเลยค่ะ
มาแล้วค่ะ อ่า อันนี้เส้นปลาโฟ อันนี้เกี๊ยวปลาน้ำ เส้นปลา เกี๊ยวปลาน้ำ
นั่งนั่งนั่งนั่งเรานั่งคุยกันด้วยนะครับผมชิมอะไรก่อนดี
ชิมอันนี้ก่อนดีกว่า เพราะวันนี้มันรสจัดเกี๊ยวปลาน้ำ ชิมอันนี้ก่อน
นี่คือเกี้ยวปลา ปกติที่เราเห็นเกี๊ยวปลาปกติมันจะเป็นแบบว่าปั้นเป็นลูกแล้วข้างในใส่แป้งไว้ นี่คือเกี้ยวปลาน้ำ
แต่ของเราจะไม่ใส่แป้งคือเราจะทำเป็นเอกลักษณ์ของเรา
เราคิดเอง ทำไมแรงบันดาลใจในการคิดเกี้ยวปลาแบบนี้มาเกิดจากอะไร คิดเอง
แบบว่าเห็นคนอื่นเขามันมีไส้ใช่ป่ะเรา ก็จะทำแปลกกว่าเขาหน่อยอืม

ยับหยิบยับหยิบยับอะอืมต้องลองมากินเองอะ

มันหนึบหนับหนึบหนับหนึบหนับเหนียวหน่อยนุ่มหน่อย
แต่ว่าจริงแล้วนี้อย่างที่บอกว่าทำได้ปลาหางเลยอย่างเดียว
ขณะที่เจ้าอื่นที่เขาทำเกี้ยวปลาลูกชิ้นปลาเนี่ย

คือปลาอินซีถ้าผสมแล้วว่ามันจะแบบมันจะไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่อะ อ่า

ใช่ อืม อันนี้ก็เหนียวนุ่มเหมือนกัน อืมแต่ลักษณะของเส้นก็จะหนาหน่อย
แล้วก็กลมอืมอันนี้ก็แบนแบนใช่อร่อยนะเนี่ย
ลูกค้าชอบมากเลยเมนูเนี้ย อร่อยจริงแล้วก็รสชาติจัดจ้าน

สองบัณฑิตนี่ทำไมถึงตั้งชื่อนี้
พอดีพี่กับแฟนจบลามาด้วยกัน

อ้าวแล้วเอาไปเอาความคิดขายก๋วยเตี๋ยวได้มาจากไหนอะ

แม่กับพ่อที่บ้านเขาบอกว่าทำเลตรงนี้ดี
ก็เลยลองขายดูแล้วแฟนเขาก็เป็นคนคิดสูตรคิดอะไรของเขาเนี่ย
ใช้เวลานานไหมกว่าจะได้สูตรที่เราพอใจ
ก็ไม่นานคือแฟนเป็นคนชอบทำอาหาร อ๋อ
เป็นคนชอบทำอาหารเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
หลังจากนั้นก็เริ่มเปิดร้านจนถึงปัจจุบันนี้กี่ปีแล้ว
ปี ช่วงแรกที่เปิดคนแถวนี้ว่ายังไง
ก็อร่อยลูกค้าทุกวันนี้ลูกค้าก็เยอะขึ้นนะ
เยอะขึ้นเลยเหรออืมเริ่มตั้งแต่วันแรกที่เปิดจนวันที่ขายดีเนี่ย
เวลานานแค่ไหน ห้าหกปีจากนั้นก็เป็นร้านดัง ห้าหกปีอะ
ย่านนาเกลือแห่งนี้แล้วร้านตั้งอยู่ตรงไหนเอ่ย
ตั้งอยู่ตรงตลาดนาเกลือ เราจะมีจุดเด่นคือเราจะมีลานมีต้นโพอะ อยู่กลางถนน ตลาดนาเกลือ มีต้นโพอ่าฮะ
พอเลยต้นโพมาปุ๊บร้านอยู่ตรงข้ามธนาคารออมสินเลย ใช่
อยากจะสอบถามถึงความภาคภูมิใจในอาชีพของพี่บีกับร้านสองบัณฑิตแห่งนี้
คือเราอยากจะขอบคุณเส้นปลาเกี๊ยวปลาแล้วก็ขอบคุณร้านก๋วยเตี๋ยวของเรา
เพราะว่าสามารถที่จะแบบว่าทำให้เราอะลืมตาอ้าปากได้ เพราะ ว่าก๋วยเตี๋ยวทุกวันนี้ก็ทำให้เราแบบมีลูกค้าประจำเยอะแยะ อืม

ใช่เปลี่ยนชีวิตเรา เปลี่ยนชีวิตเราแบบหน้ามือหลังมือ เปลี่ยนชีวิตเลย อ๋อ
วันนี้อยากจะตอบแทนคุณผู้ชมกันดีกว่านะ
คุณผู้ชมที่ชมรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องตอนนี้เนี่ยทางร้านสองบัณฑิตมีอะไรจะมอบให้บ้าง
ถ้าลูกค้าท่านใดที่มาทานก๋วยเตี๋ยวเราก็จะแถมเกี้ยวปลาน้ำให้หนึ่งชาม ให้

ไม่ก็จะให้ลูกค้าเลือกก็ได้ว่าจะเอาเกี้ยวปลาน้ำหรือจะเอาเส้นปลาโฟ
อ่าให้เลือกนะระหว่างเกี้ยวปลาน้ำกับเส้นปลาโฟต่อหนึ่งโต๊ะ
ฟรีเลยหนึ่งชาม

ผมภายในวันนี้เท่านั้นก่อนร้านปิด
ปิดบ่ายสามโมงตรงตอนนี้นี่บ่ายโมงแล้วนะฮะ

ค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหนพักดูสิ่งที่น่าสนใจสักครู่แล้วกลับมาเรียนรู้เรื่องราวของร้านบะหมี่เป็ดย่างเจ้าอร่อยในเมืองพัทยากันต่อค่ะ
อร่อยในเมืองพัทยากันต่อค่ะ